ส่วนที่ภูเก็ตคุณผู้ชมครับมีน้องผู้หญิงอายุเพียงสิบเจ็ดปี
ซึ่งก็เป็นปอลิโอตั้งแต่เด็กทำให้แขนขาลีบ
แต่ล่าสุดโดนกลุ่มสาวประเภทสองล่อลวงเข้าไป
แล้วก็ทำการจิกหัวลงจากรถกระทืบตบเตะแล้วบังคับให้ก้มกราบเท้า
เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นแต่แม่ของน้องคนนี้บอกว่าไม่ยอมแน่
จะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุดหลังจากเห็นคลิปนี้ครับ
คือน้องผู้ชายเนี่ยพยายามไปห้ามแต่โดนกลุ่มเพื่อนของสาวประเภทสองเนี่ยลากตัวออกไป
แล้วคือต้องทำกับคนที่ไม่มีทางสู้แบบนี้เหรอ?
น้องสู้ไม่ได้แน่เพราะน้องแขนขาลีบครับน้องเป็นโปรลิโอ
แต่จิกผมลงมาแล้วก็ตบบังคับให้กราบเท้า
แล้วก็ลักษณะต่อว่าว่าน้องแบบปากไม่ดีทำไมก่อนอะไรแบบนี้
และเพื่อนของคนที่ทำก็รายล้อมดูเหตุการณ์และต่อหน้าเด็กเนี่ยเด็กตัวน้อยเนี่ยไม่ทราบเป็นหลานของใครก็มาด้วยกันเนี่ยแหละฮะ นะครับนี่เป็นคลิปวิดีโอซึ่งเป็นหลักฐานที่แม่ของน้องที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
ชื่อว่าคุณอ้อยอันนี้เป็นนามสมมุตินะครับอายุสามสิบเจ็ดปี
เอาคลิปนี้มาร้องเรียนบอกว่าเนี่ยดูสิลูกสาวฉันเนี่ยพิการนะป่วยนะ
เป็นปอลิโอตั้งแต่กำเนิดแขนขาขาสองข้างรีบนะ
ถูกกลุ่มวัยรุ่นล่อลวงไปนะฮะแล้วก็คนที่จิกหัวเนี่ย
คล้ายกับสาวประเภทสองเนี่ยจิกผมลงมาจากรถจักรยานยนต์
ตบไปเตะซ้ำบังคับให้ก้มกราบเท้าขอโทษ
โดยมีกลุ่มเพื่อนเนี่ยเชียร์ว่าให้อีกทีนึงอีกทีนึง
ตอนนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งวัยรุ่นไปห้ามแต่ว่าโดนลากออกไปไม่ให้ยุ่ง
คุณแม่บอกว่าตนเองรับไม่ได้กับพฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
จริงเรื่องมันเกิดมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับ
นะฮะซึ่งจริงแล้วเนี่ยมีการไปแจ้งความที่สพเมืองภูเก็ต
ตำรวจก็ให้ไปเจรจากัน ตอนนั้นแม่ยอมรับว่าแม่ยังไม่เห็นคลิปนี้
ตำรวจก็อะพูดคุยกันไกลเกลี่ยกันเจรจาจะยอมความไหมหรือจะเอาเรื่อง
นะฮะซึ่งทางคู่กรณีก็มีการบอกกับคุณแม่ณวันนั้นว่า
จะไม่ทำร้ายลูกสาวอีกก็เลยยินยอมไปไม่เอาความ
เพราะไม่อยากให้ลูกสาวโดนทำร้ายอีกในภายหลังแต่แม่บอกว่าเพิ่งจะมาเห็นคลิปเต็ม
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาตกใจไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้น
คือแม่รับไม่ได้เห็นภาพว่าลูกตัวเองโดนขนาดนี้
ตอนแรกไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ขนาดนี้ก็ถามลูกสาวเพิ่งจะรู้ความจริงทั้งหมด
บอกว่าโอ้โหมันเกินไปนะแบบนี้ลูกดิฉันเป็นคนพิการ
คืออยากจะขอความเป็นธรรมและยืนยันว่าจะเอาเรื่องกลุ่มที่ทำร้ายลูกอย่างถึงที่สุดนะฮะ

ไม่เห็นคลิปก็คิดว่าคงจะตีกันตบกันธรรมดาแล้วคงจะผลักกันอะไรแบบนี้ไม่เยอะ คือจากเห็นคลิปแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้าง เจ็บหัวใจอะ เจ็บหัวใจ สงสารน้อง ไม่ยอมค่ะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เพราะว่าเราจากที่เราเห็นลูกเราโดนทำร้ายอะเขารุนแรงมาก ทำรุนแรงมากค่ะ
ไม่มีใครยอมรับได้ แน่ครับ นะ ฮะน้อง ก็ ขาลีบ ขนาดนี้จะไปสู้เขาไหวยังไง ผู้ชาย หนุ่ม เหมือนกับผู้ชาย สาวประเภท สอง ค่ะ
น้องว่ายังไงบ้างน้องบอกว่าสาวประเภทสองที่มาทำร้ายเนี่ย
เขากล่าวหาว่าหนูเนี่ยไปพูดท้าทายเพื่อนเขาในกลุ่มแต่จริงแล้วหนูไม่เคยพูดเลย
ก็เลยมีการนัดกันไปเคลียร์ที่จุดชมวิวเขารังก็ไม่ได้คิดว่าจะมีเหตุการณ์อะไรร้ายแรงขนาดนั้น
สุดท้ายก็เกิดตามคลิปเลยนะฮะหลังจากนั้นคู่กรณีบอกว่าถ้าอยากจบ ก้มกราบเดี๋ยวนี้
กราบเท้าแล้วจะจบ นะฮะก็เลยต้องยอมก้มกราบไปแม้โดนทำร้ายไปแล้วก็ตาม
แม้แม่จะแจ้งความแล้วแต่ว่าตำรวจให้ไก่เกลี่ยเฉยสุดท้ายก็อยากได้ความเป็นธรรมเหมือนกัน
เดี๋ยววันนี้นะฮะตำรวจสพเมืองภูเก็ตได้มีการเชิญแม่ของน้องที่เป็นผู้เสียหายไปสอบประคำเพิ่มเติม
แล้วก็จะมีการนำผู้ก่อเหตุทั้งหมดมาสอบสวนพร้อมกับสหวิชาชีพเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ